เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับ
มีเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองเอาคลิปมาลงไว้
เป็นเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงนะฮะ
คือเหมือนกับว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อนเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวพาไปซื้อรัดหน้าไปซื้อรัดหน้ากินกัน
แต่กลับพาไปที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วได้เจอกับคู่อริที่เคยมีปัญหากัน
เกี่ยวกับเรื่องของแฟนนุ่มเรื่องของผู้ชาย
สุดท้ายเนี่ยถึงขั้นตบตีทำร้ายกันนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ยที่ว่ามาคนเดียวนี่แหละนะ
คือตอนแรกเนี่ยยืนคุยกับผู้หญิงเสื้อดำ
คือจะมีเพื่อนอีกคนนึงขอดูภาพใหญ่หน่อยนะฮะ
คือเพื่อนคนที่ใส่กางเกงลายลายเนี่ย
แล้วถีบเขาเข้าไปเนี่ยเนี่ยผมว่าคนนี้ก็แสบเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะถีบให้เขาไปโดนทำร้ายค่ะ

เหมือนเป็นจุดชนวนเริ่มต้นของการตบตีกัน
คือฝั่งน้องชุดดำเนี่ยก็เหมือนท้าน้องเสื้อเหลืองว่า

เพื่อนกางเกงลายลายแดงเดินมาข้างหลัง

นี่ผลักเห็นไหม

แล้วในคลิปนี้เสียงเชียร์เสียงเฮลั่นเลยนะ
ใช่ มีคนถ่ายคลิปด้วย
ไม่ใช่เรื่องสนุกนะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

คือเสียงหัวเราะร่วนเลยใช่ไหม
ก่อนจะมีคนบอกว่าพอแล้วก็ห้ามให้หยุดกัน

ทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองเนี่ยบอกว่า

ผู้ชายเป็นเหตุสังเกตได้เรื่องวุ่นของวัยรุ่นระยอง
เมื่อรักไม่ลงตัวเลยจบปัญหาด้วยการตบกันนัว
สลับเสียงกองเชียร์ลั่นขอบสนาม
นี่ฮะเราก็เลยไปสอบถามหน่อย
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นได้เจอทั้งสองฝ่ายนะครับ
เอาฝั่งน้องผู้หญิงเสื้อเหลืองก่อน
สมมุติว่าชื่อน้องออยก็แล้วกันนี่นะฮะ

คือออยบอกนี่หนูเจ็บไปทั้งตัวเลย

พยุงแขนเพราะว่าแขนเนี่ยซ้นเลยถูกทำร้าย
ออยบอกว่าวันเกิดเหตุคือบ่ายสามยี่สิบเก้าตุลาคม นะ
ก็คือส้มกับเจี๊ยบมารับออยที่บ้าน
บอกว่าจะพาไปซื้อรัดหน้ากินกัน
ออยก็ไปด้วยเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนที่
รู้จักคบหากันมาสามสี่ปีแล้ว
แต่ไม่ได้แวะร้านขายข้าวขายรัดหน้าที่ไหนเลย
ส้มกับเจี๊ยบเนี่ย พาออยไปที่ห้องเช่าหลังเกิดเหตุนี่แหละ
อยู่ที่ซอยเก้าสายสิบห้าตำบลนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ซึ่งตรงนี้เป็นบ้านพักของเบนส์
จากนั้นออยก็อยู่ในห้องแค่คนเดียวนะครับ
ออยไว้คนเดียวก่อนแล้วส้มกับเจี๊ยบเนี่ยออกไปจากห้อง
ก่อนจะกลับมาอีกทีนึงเนี่ยพร้อมกับเพื่อนอีกหลายคนรวมแล้วเจ็ดคนด้วยกัน
มาถึงกลายเป็นว่าทางฝั่งของส้มเนี่ยเขาขอเคลียร์เรื่องอดีตที่แค้นใจมา
ก็คือเรื่องแฟนนุ่มนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของแฟนนุ่ม
ไม่รู้ว่าแฟนใครเคยไปเป็นแฟนใครอะไรยังไงก็ไม่รู้อะ
ทั้งที่ส้มเสื้อดำชุดดำเป็นคนมารับออยที่บ้านนะ
อยบอกก็ไม่รู้ว่าเขายังแค้นฝังหุ่นอยู่เรื่องของแฟนนุ่มนะ
แล้วคนที่มาผลักเธอเนี่ยคือเตย ทีแรกก็คุยกันไปคุยกันมาท้ากันไปท้ากันมา
เตยเนี่ยเป็นคนทั้งถีบทั้งผลักเข้าไปแล้วเธอก็ถูกทำร้ายนะครับ
ซึ่งออยบอกว่านอกจากส้มเนี่ยจะทำร้ายแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ยังมีคนชื่อเจี๊ยบใส่เสื้อขาวกางเกงดำเนี่ยเข้ามากระชากศีรษะอีกจนล้มฟุบไปกับพื้น
แล้วเจี๊ยบใช้เท้ากระทืบที่หัวตบตีตามร่างกายอีกด้วย
จนเธอต้องอ้อนวอนร้องขอชีวิตนะเพราะว่าทนถูกทำร้ายไม่ไหวแล้ว
ทีแรกทั้งหมดยังไม่ยอมนะฮะเธอบอกเธอถูกทำร้ายไปสามรอบนะ
ในคลิปเนี่ยเห็นมันหยุดไปเนี่ยแต่ความจริงเนี่ยโดนไปสามรอบ
ก่อนที่จะมีเพื่อนคนนึงเนี่ยมากอดมาห้ามมากันกันไว้
เธอบอกเธอเสียใจมาก คือความจริงก็เป็นเพื่อนสนิทกันรู้จักกันมา สามสี่ ปี
อยู่ดีมาหลอกเธอ บอกจะพาไปซื้อรัดหน้าแล้วพามาที่บ้านหลังนี้แล้วก็ถูกทำร้าย
ที่แรกเอกใจค่ะแต่ว่าด้วยความว่าไว้ใจส้มเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาสามปีอะค่ะ
หนูไว้ใจส้มว่าส้มต้องปกป้องหนูได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่คิดว่าส้มจะเอาพวกมาลุมหนูแบบนี้
แล้วก็เห็นในคลิปอะค่ะจิกหัวลากลงพื้นคนชื่อเจี๊ยบอะค่ะ
ลากลงพื้นเตะท้องเตะท้องเตะคอเหยียบหน้ากระทืบหน้ากระทืบท้อง
กระทืบแขนเพราะว่าแขนขึ้นมาบังอย่างนี้ค่ะ
ไม่เคยมีปัญหากันเกาะมาก่อนเขาแค่เขา
แค่หมั่นไส้เฉยอะค่ะ

แต่ว่ากับส้มอะหนูมีปัญหากันเพราะว่า
เรื่องส้มเขาไปหึงห่วงผู้ชายค่ะหึงห่วงแฟนเก่า
ตอนนั้นหนูขอแล้วว่าอย่าทำหนูได้ไหมเขาไม่ให้
เขามาขอหนูหนูก็ไม่ให้เขาแล้วค่ะพี่
นี่ฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับออยนะฮะที่
ถูกทำร้ายเสื้อเหลืองในคลิปบอกว่าถูกเพื่อนหลอกไปทำร้าย
ท่านผู้ชมฮะคุณภูริพัฒน์ก็เลยไปตามหาส้มด้วยนะครับ
ส้มชุดดำในคลิปเนี่ยฮะ ความจริงบ้านอยู่ไม่ไกลจากออยเลยนะฮะ
คือไม่เจอส้มนะครับแต่ว่าได้คุยกับคุณพ่อของส้มเขา
พ่อบอกว่านี่ผมยังไม่เชื่อเลยนะว่าลูกสาวเนี่ย
จะไปก่อเรื่องกันขนาดนี้ถึงขั้นไปรุมตบตีทำร้ายเขา
ความจริงลูกสาวดูแล้วไม่ใช่คนแบบนั้นเลยคุณพ่อบอก
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยความจริงออยก็มานั่งเล่นอยู่ที่ห้องกับส้มนี่แหละ
ก่อนจะออกไปด้วยกันบอกว่าจะไปหาข้าวกินกัน
ก็ไม่ได้สนใจอะไรต่อนะเห็นว่าเด็กเข้าไปด้วยกันทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน
จนกระทั่งช่วงเย็นญาติทางฝั่งผู้ใหญ่ทางฝั่งของออย
มาที่บ้านของส้ม พ่อของส้มถึงรู้ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
เอาหลักฐานไปยืนยันกันแต่ถ้า ตาม ความเชื่อของผมผมไม่เชื่อ
ว่าลูกผมจะทำเขายังไปไกลอยู่
แล้วถ้าเกิดเขามีเรื่องมีราวมีขึ้นลงขึ้นศาลมามันก็เป็นเป็นอะไรอะ
เป็นประวัติ และการศึกษาเขาล่ะ ผมก็ห่วง
พ่อบอกพ่อไม่เชื่อขอเอาหลักฐานมาดูหน่อย
คือเหมือนกับว่าพ่อก็คงจะเห็นว่ามีการตบตีทำร้ายกัน
ก็ทั้งหมดนี้อายุสิบหกสิบเจ็ดนะ อายุยังน้อยน้อยค่ะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์
ครับ คือหนึ่งเลยมันเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงอะ ใช่
ตบตีกันสาเหตุคือเรื่องผู้ชาย ใช่
สองคือทำไมเพื่อนหนูนิสัยดีกันจังเลยคะ
ล่อออกมาลวงออกมาให้มาโดนทำร้ายยั่วยุถีบใส่ให้ไปตีกัน
ถ่ายคลิปเฮกันอะไรแบบนี้เชียร์กัน

คลิปมันก็หลุดจนได้ใช่ไหมคงจะส่งไปโชว์กันประจานกันนี่เลย
ยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกผู้ชมครับคุณภูริพัฒน์ได้คุยกับส้มนะฮะ
ค่ะ ส้มที่ว่าหลอกออยไปแล้วก็เนี่ยฮะหมั่นไส้ออยอยู่
เรื่องแฟนเรื่องผู้ชายอะไรก็เลยทำร้ายกันเนี่ยทางโทรศัพท์นะฮะ
คือส้มเธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ
ถึงแม้ว่าในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเธอเนี่ยยืนท้าทายให้ออยเนี่ยทำร้ายเธอ
ออยเนี่ยใส่เธอก่อนแต่ออยไม่ใส่เพื่อนเลยทั้งผลักทั้งถีบเข้ามาเนี่ย
แต่เธอบอกว่าก็นั่นแหละก็ออยใส่เธอก่อนไง ออยเนี่ยวิ่งใส่เธอก่อน
ใช่ไง ส่วนวันเกิดเหตุเนี่ยส้มบอกว่าตั้งใจจะพามาเคลียร์ปัญหากันแบบตัวต่อตัว
นะแต่ทีนี้เนี่ยพอมันตัวต่อตัวกันแล้วเนี่ย
เพื่อนของเธอเนี่ยทนไม่ไหวก็เลยมารุมตบออยนะ
รับว่าที่ทำลงไปเนี่ยเหตุผลคือหมั่นไส้
ส้มบอกว่าอย่างนี้นะส้มบอกเนี่ย
พอมันเกิดเรื่องขึ้นก็ขอโทษไปแล้วนะ
แต่อีกฝั่งไม่จบเองนะอีกฝั่งเนี่ยจะไปแจ้งความดำเนินคดีจะเอาเรื่อง
คือแล้วอีกฝั่งนึงเนี่ยส้มเขาอ้างว่าอีกฝั่งเนี่ย
บอกว่าต้องการจะตบคืน
อ่าซึ่งเธอบอกเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ใช้เพื่อนเนี่ยเอาไปพูดอย่างเงี้ย เราเอาไปพูดสารพัดสารเพอะหนูหนูอะไม่ได้รุม หนูว่าเดียวกับเขา อ่าอ่าอ่าอ่า ทีนี้พี่เขาก็เลยรุมพี่เขาไม่ไหวแล้วนี้พอเห็นว่าเราก็เลยเอาถ้าขอโทษพี่เขาก็ไม่เอาพี่เขาใช้แก่อย่างเดียว
อ้าวนี่ฮะทางฝั่งของส้มบอกว่าก็ขอโทษไปแล้ว
แล้วจะยังไงอีกเขาไม่จบไม่รู้จะทำยังไง

แต่ส้มคือไปโอ้โหไปโดนขนาดนี้แล้ว
ขอโทษแล้วจบเขาก็คงจะไม่ไหวแล้วมั้ง

คือทางฝั่งออยเนี่ยตอนนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับ
ส่วนทางฝั่งส้มก็ยืนยันเหมือนที่บอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา

ก็แล้วแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน

ข่าวลักษณะแบบนี้ลุงอุ๋ยกับป้ามิ้วไม่รู้จะแสดงความคิดเห็นยังไงเลยค่ะหนูค่ะ

ไปอ่านคอมเมนต์ในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์เอาเองก็แล้วกันคุณผู้ชมเป็นห่วงเด็กๆเหล่านี้นะคะ นี่เด็กระยองนะเนี่ย คุณภาคภูมิคนระยองใช่ สมัยผมยังไม่
มีขนาดนี้อะสิ ไม่มีใครมาแย่งผมอย่างนี้ด้วย นั่นน่ะสิเป็นห่วงจริง
อาจจะหนักกว่านี้แต่คือแย่งกันไม่เอา โอ้มันเนอะมัน จริงๆค่ะยังอายุน้อยๆกันอยู่ อย่าเลยน้องอนาคตอีกไกล อะอย่างน้องออยหรือน้องคนอื่นถ้าน้องส้มเขายืนยันเขาแจ้งความ
ไม่ยอมความอะไรเลยเนี่ยน้องมีคดีติดตัวแน่นอนใช่ไหมโอ้โหมันไม่คุ้มกับอนาคต นะคะ